อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่เส้นถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ
แท็กซี่คันหนึ่งเบรกไม่ทัน
ไปทับร่างของผู้หญิงคนหนึ่งจนเสียชีวิต

ไม่รู้นะว่าผู้หญิงคนนี้ถูกรถคันไหนชนมาก่อนหรือเปล่า
แต่ที่สำคัญผู้หญิงที่เสียชีวิตนี้
เสียชีวิตในลักษณะเปลือยกายคุณผู้ชม

แต่ว่ามีสร้อยคอทองคำเส้นใหญ่ที่มันหลุดออกมาจากคอของเธอ

อายุน่าประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
เจ้าหน้าที่มาที่เกิดเหตุนะครับ
รถชนคนเสียชีวิตบนถนนวิภาวดีรังสิต
ฝั่งขาออกช่องทางคู่ขนานเขตหลักสี่กรุงเทพนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะทราบได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
เพราะว่าไม่มีเอกสารหลักฐาน
สภาพเปลือยกายไม่ใส่เสื้อผ้านอนคว่ำหน้ามีบาดแผลบริเวณใบหน้า

ไม่ทราบน้ำหนักแล้วก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า
เป็นของจริงหรือของปลอมเส้นใหญ่แบบนี้นะครับ
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
สอบถามคนขับแท็กซี่ก็คือคุณลุงกิติพงศ์
คุณลุงบอกแบบนี้บอกว่าผมรับผู้โดยสาร

เส้นวิภาวดีช่องทางคู่ขนาน

ผมก็ตกใจว่าเขาหักหลบอะไรนะฮะ
ผมพยายามเบรกอยู่แต่เบรกไม่ได้

ปรากฏว่าไปทับบางสิ่งบางอย่างกลางถนน
ตอนนั้นผมไม่คิดด้วยซ้ำว่าเป็นคนนะ

ผมไปส่งผู้โดยสารตรงแจ้งวัฒนะใกล้นิดเดียว

ทีนี้ตำรวจจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุนะครับ
ว่าผู้ตายถูกรถอะไรชนก่อนหน้านี้นะครับ

พยายามจะให้รถชนหรือก่อเหตุแบบไหน
และที่สำคัญก็คือลักษณะการตายคือผิดธรรมชาติคุณ
คือไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรออกมาเลยแบบนี้นะครับ
ส่วนคนขับรถแท็กซี่ตำรวจจะสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำส่งสถาบันนิติเวศโรงพยาบาลภูมิพลนะครับ
และติดตามญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศล
ตอนนี้คือยังไม่มีหลักฐานอะไรเลยว่าผู้ตายเป็นใครนะฮะ